ส่วนที่จังหวัดระยองนะคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่แยกหนองสนมนะคะ
รถจักรยานยนต์คันหนึ่งค่ะจอดอยู่ช่วงประมาณตีสี่ของเมื่อวานนี้
จอดอยู่เพื่อรอไฟเขียว แต่ว่าช่วงนั้นค่ะ ค่ะ
มีรถเก๋งมาอย่างเร็วเลยค่ะมาทางด้านหลังพุ่งชนเต็มแรง

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณสี่แยกหนองสนมเห็นไหมคะ ค่ะ
จอดรออยู่ ใช่ แล้วรถด้านหลังค่ะ จอดนานแล้วด้วย
ด้วยความรวดเร็วพุ่งชนแบบไม่มีเบรกเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีสี่ครึ่งของเมื่อวานนี้ค่ะ
รถคันที่ขับมาเร็วแล้วมาชนรถจักรยานยนต์เป็น
มิซูบิชิสีขาวทะเบียนระยองนะคะส่วนรถจักรยานยนต์ที่ถูกพุ่งชนเป็นรถจักรยานยนต์
จอดรอสัญญาณไฟจราจรอยู่ที่แยกหนองสนมขาออกเมืองระยองนะคะ
พอถูกชนค่ะร่างคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นผู้หญิงนะคะ
ลอยขึ้นไปกลางอากาศตกลงมากระแทกพื้น
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่มาชนค่ะด้วยแรงอัดนี่นะคะ
เซเลยค่ะข้ามไปอีกฝั่งของถนนพังทั้งสองคันนะคะ
บอกว่าคณะแพทย์โรงพยาบาลกรุงเทพระยองเข้าไปตรวจสอบเข้าไปช่วยเหลือ
กู้ชีพนางสาวนิ่มนวลขลังวิเชียนอายุสี่สิบสามปี
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ค่ะอาการสาหัส
ทีมแพทย์พยายามแล้วนะคะแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ญาติมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะร้องไห้ด้วยความเสียใจ
นำศพของผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตรนะคะที่โรงพยาบาลระยอง
ก่อนจะให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ
ซึ่งพี่สาวของคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเล่าให้ฟังค่ะ
เขาบอกว่าน้องสาวที่ต้องออกมาประมาณตีสี่ออกมาจากบ้านเพราะ
ให้น้องสาวไปเปิดร้านข้าวแกงให้หน่อย อยู่ที่หน้าอบจระยองนะคะ
แต่ไม่คิดว่าน้องจะมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
ส่วนกรณีชื่อว่านายพลรักษ์คู่กรณีนะคะ
ชื่อว่านายพลรักแช่น้ำอายุยี่สิบห้าปี
คุณผู้ชมคะตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงอยู่ในอาการมืนเมาค่ะ
ค่ะเอาตรวจวัดแอลกอฮอลเรียบร้อยค่ะ
ปริมาณแอลกอฮอลในเลือดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ถามเขาว่าเขาจะชดใช้ยังไงเขาบอกว่าตอนนี้เบื้องต้น
ชดใช้เป็นค่าทำขวัญให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
เป็นจำนวนเงินสองหมื่นบาทนะคะส่วนศพของนางสาวนิ่มนวลเนี่ยนะคะ
บำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดหนองสนม
จะเผาในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ค่ะ ค่ะอะ
ก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุเหมือนกันที่ชนบุรี
มีหนุ่มโรงงานวัยสามสิบเอ็ดปีขี่รถจักรยานยนต์
แล้วไปชนเสาป้ายบอกชื่อซอยนะคะ
เราไปดูคลิปภาพที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยค่ะ

คือขับมาตรงแล้วก็เอียงซ้ายเข้าไปพุ่งชนแบบนั้นนะคะ
หายไปเลยเป็นภาพกล้องวงจรปิดอะ
จับภาพเอาไว้ได้นะคะบริเวณหน้าร้านริมถนนสุขประยูน
ปากซอยสุขประยูนสามเอ่อยี่สิบสามค่ะ
ขาเข้าชนบุรีค่ะเขาบอกว่ารถจักรยานยนต์ยี่
ฮอนด้าโซนิกสีน้ำเงินขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ย
ขี่มาด้วยความเร็วนะและกำลังจะเลี้ยวเข้าซอย
แต่ปรากฏว่าพุ่งไปชนเสาป้ายบอกชื่อซอยซะก่อนคืออาจจะหักไม่พ้นน่ะนะ
เพราะว่ามาด้วยความเร็วทำให้คนขี่บาดเจ็บสาหัสค่ะ
ส่วนรถจักรยานยนต์เนี่ยด้านหน้ารถก็พังยับเลย
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมก็ได้เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บคือ
สิริโชคเผือกน้อยอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวสุรินทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งในชนบุรีนะคะ
สภาพที่เจอตอนแรกคือหมดสติมีบาดแผลที่ศีรษะตามแขนขา
อาการถือว่าสาหัสเลยค่ะก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีด้วยนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นก็เกิดทั้งจากความมึนเมา
ค่ะ ประมาทด้วย อืม เกิดทั้งจากเรื่องของใช่